ดูอีกหนึ่งเรื่องตำรวจเป็นประเด็นอีกแล้วนะคะ

คนสนใจกันเยอะพี่ กีสนใจจะคอมเมนต์กันเยอะมาก ใช่
คือกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าดาบตำรวจคนนี้ตั้งด่านจราจร
แต่เก็บอารมณ์ไม่ไหวโดนแจกกล้วยใส่ค่ะคุณผู้ชม
กับผมไม่ได้ เนี่ยเรื่องมาทุบของเขา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าทำไม ว่าทำไมอะถ่ายเลย ถ่ายเลย ถ่ายเลยครับผม ถ่ายเลย เดี๋ยวผมลงเลย มาขึ้น
ขึ้นไม่ได้ในที่ขณะที่คุณปฏิบัติหน้าที่คุณพูดไม่ได้ ผมบอกว่าถ้ามีหลักฐานเอามาตรวจ เอามาไหนกล้องอยู่ไหนมาเปิดดู เอา ปฏิเสธได้ครับปฏิเสธได้ไม่เป็นไร ผมปฏิเสธอยู่เนี่ย
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ถูกโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คของผู้ใช้ชื่อว่าเกรียงไกรไทยอ่อน
ซึ่งเพจนี้มีผู้ติดตามนับแสนคนนะคะมีแคปชั่นเขียนว่า
ดาบจราจรเมืองมหาสารคามเก็บอารมณ์ไม่อยู่ด่าตื๊ดชาวบ้าน
แต่ไม่ได้ใช้นิ้วด่านะใช้ปากด่านะคะอะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็แชร์ไปกว่าพันครั้งคลิปความยาวสามนาที
เขาบอกว่าตำรวจคนนี้จะใส่กุญแจมือคนถ่ายคลิปด้วย
คือมันเป็นการตั้งด่านของตำรวจในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ

เลยเกิดเป็นการโต้เถียงกันในช่วงคลิปนี้นี่แหละ
ผู้กำกับการสพเมืองมหาสารคามบอกว่า
รู้ถึงเหตุการณ์นี้ละได้เห็นคลิปแล้วล่ะ
ในพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคาม
วันเกิดเหตุเป็นการตั้งด่านที่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะคะ
แล้วก็ในการตั้งด่านแต่ละครั้งก็มีการประชุมชี้แจงกันแล้ว
ชับกันตลอดถึงการทำหน้าที่ที่มันจะต้องอดทนกันหน่อย
โดยเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
ข้อที่จริงกับนายดาบตำรวจภายในคลิป
แล้วก็เรียกคู่กรณีที่ถ่ายคลิปเข้ามาสอบถามด้วย
ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายค่ะ
ถ้าพบว่าตำรวจมีความผิดก็จะต้องมีการลงโทษทางวินัยต่อไปอย่างแน่นอน
เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเราก็ได้ดูได้ดูคลิปแล้ว
เราก็เลย ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ก็เลยตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
โดยให้ทางเจ้าตัวเนี่ยผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยรายงานชี้แจงมาว่า เหตุการณ์เป็นอย่างไร
แล้วก็จะมีคณะกรรมการได้ ตรวจสอบสอบสวนพยานแวดล้อม
ว่าเขาได้ทำตามที่ถูกกล่าวหาไหม นะครับ
เราก็ต้องมีการดำเนินทางด้านการปกครองทางวิ
ก็ต้องรอผลการตรวจสอบออกมาแล้วกันนะคะ
ก็บอกแล้วว่าจะฟังความทั้งสองข้างเนาะ